คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้านะ
ดังที่เพจดังเขาแฉไว้โ อ้โหมันเป็นการ ค่ะ
มเงินโกงเงินภาษีประชาชนและอมเงินหลวงเลย
คุณกำลังพูดถึงถุงห่วงใยชาวบ้านใช่ไหม

ถุงนี้คือทางอบตเขาก็มีการเอาไปแจก
ต้องบอกก่อนนะว่าราคาเนี่ยเขาบอกว่าต่อถุงเนี่ยมันสามร้อยห้าสิบบาท
แล้วมีการไปตรวจสอบบอกปรากฏว่าเอ้ยต่อถุง

ชุดหนึ่งมันร้อยห้าสิบเท่านั้นเอง

ซื้อทั้งหมดสองร้อยชุดเอาแล้วส่วนต่างน่ะมันไปอยู่ตรงไหน
เออเพราะว่าเขามีการไปเช็คราคากันนะ
ถุงที่คุณอ้างว่าถุงละสามร้อยกว่าบาท
พอเปิดดูข้างในเทออกมาข้างในมีอยู่แค่นี้

เนี่ยค่ะเรื่องนี้ก็เลยต้องตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์
แล้วทางเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยเขาโพสต์ข้อความ
คือเพจนี้เวลามีเรื่องอะไรแบบนี้เขากัดไม่ปล่อยอยู่แล้ว

เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าอบตสะแก้ว
ชื่อสะแก้วแต่อยู่ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
บอกว่าได้จัดซื้อชุดถุงห่วงใยสองร้อยชุด
วงเงินเนี่ย เจ็ดหมื่น บาทเอาหารดู เจ็ดหมื่น หารสอง
ตกชุดหนึ่งก็สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แล้วในรายการมันมีอะไรบ้าง
ในถุงหนึ่งถุงเนี่ยนะมันประกอบด้วยมีหน้ากากอนามัยสิบชิ้น

มีฟ้าทลายโจรมียาพาราเซตามอล
มียาละลายเสมหะยาอมมะแว้งแล้วก็ยาแก้ไอ

แล้วทีนี้มีการไปตรวจสอบบอกว่าถ้าเกิดไปซื้อตามท้องตลาดชุดนึง

ใช่มีคนเขาแชร์กันเลยนะโอ้ภาระแปดบาทยาค่าแอร์ยี่สิบห้าบาท
เจลยี่สิบห้าบาทอะไรรวมแล้วเนี่ยอาจจะแค่แปดสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง
ไม่ถึงร้อย ไม่ถึงร้อยเลยนะฮะหรือว่าถ้าเอาเต็มที่นะ
ชุดละไม่เกินร้อยห้าสิบบาทแหละถ้าชุดละร้อยห้าสิบบาทคูณสองร้อยชุด
ก็ราคารวมแล้วตามงบก็คือแค่ สามหมื่น บาทเอง
ถ้าคุณเบิกงบไป เจ็ดหมื่น บาทเท่ากับส่วนต่าง สี่หมื่น
คุณเอาไปไหน นี่พอเพจดังออกมาแฉนะ ใช่ค่ะ
คนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยบอกว่าราชการซื้ออะไรแต่ละที
แพงกว่าชาวบ้านซื้อเองกินกันทุกช่องทางเลยนะ
อันนี้เสียงคอมเมนต์นะเสียงในคอมเมนต์ห่วงใยจริงหรือเปล่า
หรือว่าห่วงว่าตัวเองจะไม่ได้ส่วนต่าง

ว่าห่วงใยหรือห่วงกระเป๋าสตางค์ตัวเอง
ใช่ครับ ทีนี้ในเพจนี้นะเขาโพสต์คลิปเสียง
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังจริงในคลิปที่เขาโพสต์นะ

ผู้หญิงผู้หญิงซึ่งเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุเนี่ยนะคะ
เขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันแปลก

ใช่ค่ะก็เลยโทรหาปลายสาย
เขาเรียกปลายสายว่านายกคะ
แล้วเดี๋ยวดูนะตอนเขาทักท้วง
และนายกที่ว่าน่าจะเป็นนายกอบตสาแก้ว
เอาเขาชี้แจงเขาตอบมาว่ายังไงเดี๋ยวฟังค่ะ
หือเลยฟังแล้วฮือเหรอคะ

ทางร้านเขาอาจจะต้องคิดภาษีบวกแวดแบบนี้เหรอคะ
ไม่ได้ใช้เงินสดมันก็เลยต้องมีค่าดำเนินการ

ค่าดำเนินการก็แทบจะเท่าค่าของนะ
ใช่ค่าดำเนินการนี่มันต้องแปลเป็นภาษาบ้านว่าอะไร

แต่ทีนี้ค่ะมีรายงานบอกด้วยนะ
บอกว่าทางกรรมการตรวจรับพัสดุเขาทำหนังสือแย้งไปแล้ว

ก็ทำหนังสือแย้งก่อนจะเซ็นรับพัสดุปรากฏมีสายปริศนาโทรมา

บอกว่าจริงคนมีอำนาจเป็นคนสั่ง
คนมีอำนาจก็คงจะหมายถึงนายอำเภอ
แล้วก็บอกว่ายังมีการขู่เกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน

เรื่องนี้ก็คอมเมนต์แหลกลานเลยล่ะฮะ
เขาบอกว่าถุงห่วงใยหรือถุงหาแหลก
แหลกกันแน่นะฮะนี่เป็นคอมเมนต์นะ

แต่เรื่องนี้ต้องมีความจำเป็นในการตรวจสอบนะคุณนะ
เราก็ต้องรอนะให้ความเป็นธรรมกับนายกอบตสะแก้ว
ด้วยว่านายกอบตสะแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
จะออกมาชี้แจงได้อย่างไรนะครับ
ไทยรัฐทีวีของเราก็พร้อมนะจะให้ท่านมาพูดนะ
ใช่ค่ะอีกคนนึงก็คือนายอำเภอบึงสามพัน
ถูกกล่าวอ้างถึงว่าเป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้สั่ง
จะว่ายังไงเราก็รอให้ทั้งสองคนเนี่ย
ออกมาชี้แจงต่อสื่อต่อประชาชนกันหน่อยนะครับ

เพราะตอนนี้คนเขามีภาพจำว่าอะไรรู้ไหมในคอมเมนต์เขาเขียนว่า
ก็ราชการเวลาซื้ออะไรแพงกว่าชาวบ้านตลอด
ดังนั้นเดี๋ยวเรารอฟังคำชี้แจง
เพราะว่าล่าสุดปปชจังหวัดเองเขาก็ลงพื้นที่
มีการไปสุ่มตรวจตามอบตต่างในพื้นที่บึงสามพันแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ

ให้มันเป็นไปตามความจริงนะฮะส่วนต่างมันจะไปอยู่ไหนนะครับ